มาดูกันที่อะไรใหม่กันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
สมัยนี้ดาราหน้าใหม่มีเยอะนะคะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปเช็คดาราหน้าใหม่กันเลยค่ะ
แต่ไม่ใช่น้องใหม่สำหรับวงการนี้

บอกเอาเองนะว่าเธอเป็นดาราหน้าใหม่นี่แหละค่ะ
คุณแม่ลูกหนึ่งสุดเซ็กซี่คนนี้ออกตัวก่อนเลย

ไม่ค่อยจะคุ้นหน้าตัวเองทั้งรูปหน้าตรงแล้วก็รูปหันข้าง
คุณดูความเว้าความโด่งของจมูกอันใหม่สวยมาก
เออเดี๋ยวเราทำเปรียบเทียบให้ดู
อันนี้เป็นจมูกใหม่นะคุณผู้ชมเอาขึ้นภาพมาเลยนะฮะ
จะเป็นภาพจมูกเก่า
เข้าวงการแรกก็จะประมาณนี้แหละ คุณผู้ชมค่ะ
สังเกตตรงสรรจมูกยังเป็นอันเดิมนะ
อันนี้เข้ายุคแรกยังไม่ได้ทำศัลยกรรม
ขึ้นภาพมาภาพต่อภาพต่อไปเป็นภาพที่สองค่ะ
อันนี้เป็นภาพที่พี่อุ้มเขาถ่ายไว้ช่วงกันยายนปีที่ผ่านมา
มันนี่เองเป็นภาพที่เธอเพิ่งจะแก้จมูกมาใหม่
ซิลิโคนอันเก่าเข้าวงการมาก็อยู่เป็นสิบสิบปีแล้ว
ซิลิโคนก็โตไปกับเรา๑๐ปีด้วยกันนะฮะ
ถึงเวลาที่ต้องแงะแกะเปลี่ยนใหม่นะฮะ
ส่วนภาพล่าสุดค่ะขึ้นมาเลยค่ะภาพที่สามสดร้อนไม่ถึงเดือนนี่
สวยไหมคะเออก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะคุณผู้ชมนะ
เอาเป็นว่าเรื่องศัลยกรรมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัว
ในวงการบันเทิงอยากทำแล้วสวยทำไปเลยค่ะ
ไปถึงคุณผู้ชมด้วยถ้าดูแลตัวเองได้ดี
เช็คคุณหมอดีนะหาที่ที่มีคุณภาพในการดูแลเรา

พี่อุ้มสวยมากลูกนี้สิบสิบไม่หักค่ะ
ใช่แล้วถือว่าเป็นดาราหน้าใหม่นะ